อันนี้สุนัขวิ่งตัดหน้าแล้วรถก็เลยเสียหลัก

ซึ่งเขาก็เชื่อว่าที่เขารอดพ้นมาได้

นายมาชนะรุ่งสถิตสิริกุลอายุ สี่สิบสอง ปี

เขาก็ชี้ให้ดูถึงสภาพรถที่ประสบอุบัติเหตุค่ะ

มีสุนัขเนี่ยแหละมาวิ่งตัดหน้าสองตัว

จนรถเนี่ยหมุนแล้วตกลงไปข้างถนน

ขับมาไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
และยังดีที่ตัวเองคาดเข็มขัดนิรภัยไว้

แล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล พบว่ากระดูกก็ไม่หักร่างกาย
ก็ไม่มีแม้แต่รอยถลอกเลยนะคะ

แม้ว่ารถมันจะโอ้โหไปกี่ตลบนะฮะ

แล้วตัวนายมาชนะเนี่ยเขายังบอกอีกว่าค่ะ
ส่วนตัวแล้วการที่ตัวเองรอดชีวิตมาได้

เชื่อว่าเป็นเพราะเหรียญที่ห้อยคออยู่เสมอ

เงินไหลมาและเหรียญ
รุ่นคู่บารมีปู่ย่ารุ่นแรกค่ะ

ที่เขาก็ศรัทธาต่อปู่ศรีสุโธ
หลายครั้งค่ะบางคนเนี่ยเขาบอก
ชีวิตเหมือนแขวนอยู่บนเส้นได้เลย

พยานอันตรายไม่มากล้ำกาย

เขาบอกว่านอกจากพ่อปู่กับแม่ย่าปกป้องเขาแล้ว

สำคัญที่สุดนะครับข่าวนี้หลายคน
ก็อยากจะรู้เลขทะเบียนรถของเขาให้คุณ
นิสสันเอเมร่าสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ลลิง

แปดเก้าหกเจ็ด มันยุบไปแบบนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดใช่ไหม ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ